พาไปดูเรื่องนี้นิดนึงนะคะที่นนทบุรีค่ะ
คือมีน้องสาวของชายคนนึงที่เขาบอกว่าเขาสติไม่ค่อยดี
แล้วผู้ชายคนนี้เขาเข้าไปที่วัด
แล้วก็โดนพระทำร้ายร่างกายเหมือนกับพระไล่แล้วก็ถีบอกด้วย

น้องสาวของชายสติไม่ดีคนนี้เขาเลยบุกไปถึงวัด
แล้วก็ไปถ่ายคลิปไปทวงถามเรื่องนี้จากทางพระที่วัด
แต่พระที่วัดท่านบอกว่าท่านก็แค่ไล่ไป
ที่ถีบอกอะท่านไม่ได้ทำเดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะคะ
แล้วหลวงพี่ไม่เตะมันเรื่องอะไรคะตีหนูไม่ว่า
หลวงพี่ไปเตะหน้าอกมันแล้วมันสมองไม่ค่อยดีด้วย
มันโกหกอะไรหลวงพี่มันก็บอกหลวงพี่เตะหน้าอกมัน
แล้วเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของหลวงพี่ด้วยมันเป็นเรื่องของเขา

นั่นแหละแล้วหลวงพี่ หลวงพี่เป็นพระด้วย มันไม่สมควร

ที่จริงอะให้เจ้าของบ้านทำมันก็ได้หลวงพี่ไม่ควรสมควรไปทำมันอะ
มันสติไม่ดีพี่หลวงพี่ต้องเข้าใจมันสติไม่ดี มันไม่ใช่คนปกติ
นี่คือคลิปบางช่วงบางตอนนะคะที่ทางน้องสาวของชายสติไม่ดีอะค่ะ
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ที่วัดเขาบอกว่าเนี่ยจะเป็นหลักฐาน
เพราะว่าเขาพยายามจะไปถามกับพระรูปหนึ่งที่วัดบางแพรกใต้นนทบุรี
ว่าพระรูปไหนที่มาตีพี่ชายเธอพระรูปไหนที่มาถีบอกพี่ชายเธอ
คือพระที่ก่อเหตุก็ออกมายอมรับนะคะว่าก็ตีนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ถีบอกนะ
ทีนี้ค่ะก็เหมือนกับว่าทางฝ่ายน้องสาว เขาก็ไปแจ้งความ ที่ สภ.แล้วหลวง พี่วิเศษเขาเรียกอะไรคะ ตีหนูไม่ ว่านะหลวงพี่วิเศษเขาออกมาแล้ว เมือง นนทบุรี
แล้วก็โชว์แผลที่พี่ชายถูกตีที่ก้นเธอบอกว่ามันเกินไปหรือเปล่า
พี่ชายเธอมีความบกพร่องทาง สมองนะทำไม พระต้องมาทำ ขนาดนี้แล้วเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของพี่ด้วยมันเป็นเรื่องของ
นี่เขาให้ดูแผลนะคะขออนุญาตเซ็นเซอร์ภาพนิดนึง
เพราะว่าโดนตีเขาที่ก้นแผลของก้นพี่ชายเขาอะ
วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์ทีมข่าวของเราไปถามเรื่องนี้นะคะ
กับคนเจ็บเลยค่ะตัวผู้ชายที่ถูกตีค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือช่วงเย็นวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เขายอมรับว่าเขาแอบปีนเข้าไปที่บ้านของลุง
ซึ่งบ้านของลุงอยู่ติดกับวัด
แต่ที่ปีนเข้าไปไม่ได้จะไปขโมยของหรือไปทำร้ายใครนะ

พอถูกจับได้ว่าปีนบ้าน
พระรูปนั้นเอาไม้ตีก้น แล้วตีแรงจนไม้หักเลยอืม

ตอนนั้นเขาทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใคร
พอถูกตีเสร็จพระที่ก่อเหตุก็บอกแค่ว่า

แต่ตัวผู้ชายคนนี้เขามองว่า
ตีสั่งสอนเหรอแต่ต้องตีขนาดนี้เลยเหรอ
มันเกินไปหรือเปล่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เขาตีเรากี่ครั้งเราจำได้ไหมครับ จำไม่จำไม่ค่อยได้ตีกี่ครั้งไม่รู้ ตีจนไม้หักอืม ตอนที่เราเข้าไปเนี่ยหนึ่งมีเจตนาเข้าไปทำอะไรครับตอนนั้น ปีนปีน ปีนไม่ได้ขโมยปีนปีนเฉยๆครับ เจ็บครับ ตอนนั้นเจ็บไหมฮะ ระหว่างตีพระเขาพูดอะไรกับเราบ้างไหม

แต่ส่วนตัวเรามองว่ามันสั่งสอนมันหนักเกินไปป่ะ

นี่นะคะแต่ว่าน้องสาวของผู้ชายคนนี้บอก
พี่ชายเธอสติไม่ค่อยดีด้วย
แล้วทำไม ต้องแบบ สั่งสอนกันรุนแรงขนาดนี้เตะ หน้าอกด้วยครับ

แต่ทีนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมฟังความจากทางพระท่านด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเรา ก็ไปที่วัดบางแพรกใต้ตีจนไม้หัก
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กับพระที่ก่อเหตุเลยค่ะพระกิติศักดิ์
พระรูปนี้ท่านก็ยอมรับว่าท่านตีจริง
แต่ท่านบอกว่าไม่ได้ถีบอกอะไรเลยนะ
สาเหตุก็คือวันที่เกิดเหตุกำลังปิดหน้าต่างวิหาร
เห็นผู้ชายคนนี้ปีนกำแพงบ้านโยมที่รู้จักกัน

แล้วบังเอิญว่ามีตำรวจสายตรวจที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี

แต่ทางตำรวจก็ให้เขาตกลงกันเองให้สองฝ่ายตกลงกันเอง
พระรูปนี้บอกว่าก็เลยเอากิ่งไม้อะ
ตีก้นผู้ชายคนนี้แค่ไม่กี่ทีเองก็สั่งสอนจริงๆอะ
ว่าแบบไปปีนบ้านคนอื่นเขาทำไม

ถ้าผู้ชายคนนี้สติไม่ดีเหมือนที่น้องสาวบอกจริงอะนะ

ปล่อยให้พี่ชายที่สติไม่ดีแบบนี้

เขาบอกว่าเด็กของเขาสติไม่ดี
นะสติไม่ดีอย่างนั้นก็
การที่มันปีนไปในบ้านเขา
ยังไม่ได้เอาอะไรไปไม่ผิดใช่ไหม
หรือว่าต้องรอให้เด็กคนนั้นมันบีบคอคุณลุงก่อน

และขอบอกไว้เลยว่าการที่ คนสติไม่ดี
รู้ทั้งรู้ว่าเขาสติไม่ดีคุณปล่อยให้เขาเดินอย่างนี้ทำไม
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเอาตัวไปเลยเอาตัวไปเลย
นะเสร็จปุ๊บเด็ก ร้องขอว่าอย่าเอาผมไปเลย
นะอย่าจับผมเลย
ให้หลวงพี่เขาตีตำรวจอะ

ไปคุยกับเจ้าของบ้าน

ก็บอกว่าวันเกิดเหตุอะ
ปีนเข้ามาจริงแอบปีนเข้ามา
พระกิติศักดิ์เห็นก็เลยรีบบอก
รีบบอกเจ้าของบ้าน คุณลุงอุดมบอกว่า

ไม้เล็กๆอะ พระท่านตี สองสามทีอะไรอย่างนั้นแหละ
แล้วก็ไล่มันกลับไปเห็นบอกว่าอย่ามายุ่งอะไรแถวนี้

อืมอันนี้คือตาเห็น เห็น
เห็นผมนั่งอยู่ข้างในเขาก็ถามว่าจะเอา
บอกผมไม่เอาแล้วมันมันยังไงอะมันมันไม่ได้เอาอะไรว่างั้นเถ
อืมแล้วก็บอกว่างั้นเดี๋ยวสั่งสอนกันเอง

แต่ว่าทางน้องสาวของผู้ชายที่ถูกตีเขาแจ้งความใช่ไหมคะ

ตำรวจก็เลยบอกว่าอะงั้นก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน

สอบถามข้อเท็จจริงมาเจรจามาไกล่เกลี่ยกัน
ก็เขาก็ไกลเกลี่ยกันได้นะคะเนี่ยมาคุยกันหมดเลย
ไกลเกลี่ยกันได้ก็คือทางพระรูปที่ตีเนี่ย
ก็บอกว่าเดี๋ยวจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้

ก็จบเรื่องแยกย้ายกันกลับบ้านนี่ค่ะ
คือผมว่าเรื่องนี้ทั้งสองฝั่งคงต้องมาปรับกัน
อย่างครอบครัวของผู้ชายคนนี้ก็ต้องดูแลให้ดีขึ้น
ถ้ารู้ว่าเขามีอาการลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
บางทีเดี๋ยวไปปล่อยไปบ้างไปบ้านเขามันเหตุการณ์ใหญ่กว่านี้
ส่วนชาวบ้านหรือพระเองถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกทางที่ดี
คือพาไปส่งผู้ปกครองเขาก่อน

จะตรงจะตีอะไรก็ให้ผู้ปกครองเขาตีกันเอง

หรือไม่ก็ให้ผู้ปกครองเป็นพยานว่าเออขอสั่งสอนนิดนึงนะอบรมนิดนึงอะไรอย่างนี้